มีอีกหลากหลายคนครับมุ่งหน้าไปยังพระบรมมหาราชวัง
เพื่อจะรอเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังนะครับ

ในช่วงเย็นวันนี้นะครับยังคงมีประชาชนเดินทางขึ้นกราบ
บังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบางคนก็เพิ่งมีโอกาสเดินทางเข้าไปในพระบรมมหาพระราชวังเป็นครั้งแรกนะครับ
อย่างคุณลุงวัย แปดสิบสอง ปีท่านนี้ที่เดินทางมาที่นี่เป็นครั้งที่สามแล้ว
แต่ยังไม่มีโอกาสเข้าไปในพระบรมมหาพระราชวัง
เพราะความไม่พร้อมในเรื่องของสุขภาพและการแต่งกาย
แต่วันนี้ก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีและถือว่าคุ้มค่าที่สุดในชีวิต
ที่ได้ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาสามครั้งนะ ไม่ได้เฝ้า
เพิ่งมาคราวนี้ ทีแรกแต่งตัวไม่เรียบร้อย
ก็เลย รอตอนนี้เตรียมพร้อม วันนี้ มืดหรือสว่าง
แล้วแต่นะ สู้ตลอด จนกว่าจะสำเร็จ
เป็นความสุขที่ยั่งยืนก็เลยภูมิใจมาก
ได้เฝ้าสักครั้งก็ภูมิใจพอใจนะ
เช่นเดียวกันกับนายบุญเชิดสุขใจธรรมนะครับ
ที่เดินทางมาที่ท้องสนามหลวงเกือบทุกวัน
เพื่อทำหน้าที่จักรยานยนต์จิตอาสา

ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ คือคำสอนของพระองค์เนี่ยผมว่า มันเหนือขนาดนับนะฮะที่เราจะมา เก็บมาบรรยายได้ก็ พูดได้คำเดียวสั้นๆคือก็คือว่าเราจะทำดีเพื่อ
ถวายพระองค์ท่าน แล้วก็ผมจะสอนลูกหลานอยู่เสมอว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยก็คือ ทำให้ประเทศไทยอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็จะให้ลูกหลานเนี่ยทำความดีสืบต่อไปทั้งทั้งลูกแม่ทั้งรุ่นแม่และถึงรุ่นผมแล้วก็ถึงลูกหลานผมนะครับผม
และนอกจากประชาชนที่เดินทางมาที่ท้องสนามหลวงแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าจะมีประชาชนบางส่วนเดินทางมาลอยกระทงบริเวณโดยรอบพื้นที่ด้วย
ซึ่งก็ส่งผลให้การจราจรเริ่มติดขัดบางส่วนแล้วครับ
ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝากเน้นย้ำให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงนะครับ

เนื่องจากเพื่อป้องกันไม่ให้การจราจรติดขัดในช่วงดึกของวันนี้ครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวง